นี่ชาวบ้านที่ขอนแก่นเขาก็แห่กันเอาไปขายเหมือนกัน
ร้านทองอุเทนนี่นี่ร้านทองอุเทนนะครับในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ประชาชนเข้าร้านทองครับเอาทองไปขายอย่างต่อเนื่อง
โดยราคาทองคำเป็นทองคำแท่งในช่วงเช้าของเมื่อวานนะ
ขายออกบาทละสามหมื่นเจ็ดร้อยบาทครับแล้วก็ซื้อข้าวเนี่ยสามหมื่นหกร้อยบาท
ส่วนราคาทองรูปภัณฑ์ขายออกบาทละ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท
แล้วก็ซื้อเข้า สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทครับ
เจ้าของร้านระบุว่าช่วงนี้มีคนเอาทองคำมาขายเยอะเลย
เพราะว่าราคาทองคำมันเพิ่มนะฮะ
เป็นผลมาจากภาวะสงครามแล้วก็น้ำมันที่มันขยับตัวสูงขึ้น
ร้านเนี่ยก็สำรองเงินสดไว้แบบสัปดาห์ต่อสัปดาห์นะ
แล้วก็ยังสามารถรับซื้อและขายออกได้ตามปกติ
ไม่เหมือนกับการระบาดโควิดรอบแรก
ที่ตอนนั้นยอมรับว่าขาดสภาพคล่องไปเหมือนกัน
ภาวะราคาทองคำปรับขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นช่วงสั้น
เดี๋ยวถ้าสถานการณ์สงครามมันดีขึ้น
คาดว่าราคาทองคำน่าจะปรับตัวลดลงครับ
ก็เมื่อวานเราดูใครนะพี่กะละแมใช่ไหม
คนดังเอาทองไปขายวันนี้ดูคนนี้หน่อยได้ไหม
ลงเพจบอกว่าเมื่อทองขึ้นไปสิคะอย่าไปรอ
โดยโพสต์ภาพนะครับเธอเอาทองรูปภัณฑ์นะฮะ
เส้นใหญ่หนาหลายเส้นปุ้ยเอ้ยคะเนสิ
คเนให้หน่อยพี่ไม่คุ้นกับการเก็บทอง

คือถ้าเกิดว่าเอาแบบไม่โป่งนะคะ
ข้างในไม่โปร่งนะสักประมาณสิบห้าบาทได้ไหม
ไม่รู้สิเออพี่พี่ไม่ถนัด
ดอมถนัดไหมเมื่อกี้ในกำมือนั้นประมาณสักเท่าไหร่
ถ้าทองนี่โอ้โหน่าจะเส้นละสองบาทป่ะนะฮะ
เออ นี่แหละ พันกับงูเลยอะ
แต่เธอไม่ได้บอกนะเธอขายไปกี่เส้น
แล้วก็กำเงินกลับบ้านไปเท่าไหร่
เอามาดูราคาทองคำล่าสุดจากสมาคมค้าทองคำครับ

หลังจากปรับราคาขึ้นทั้งวันสิบครั้งนะ
โอ้นะครับราคาทองคำแท่งขายออกนะครับ สามหมื่นเก้าร้อย บาท
รับซื้อเนี่ยสามหมื่นแปดร้อยบาทแล้วก็ทองรูปภัณฑ์ขายออกนะครับ
บาทแล้วก็รับซื้อ สามหมื่นสองร้อยสี่สิบสี่บาทยี่สิบสตางค์ครับ
อ่าราคาทองคำผันผวนนะคะวันนี้นะคะเมื่อวานนี้ด้วยนะคะใช่